เพราะสาวไซมินิคนนี้นะคะน้องก้าวสุภาษารา

นางบอกว่าทริปไปทะเลรอบนี้
หาดจะต้องลุกเป็นไฟ

ประเดิมทริปไฟลุกด้วยบิกินี่สีฟ้าสด
ใสซาบชนิดที่เรียกว่าน้ำทะเลและท้องฟ้าก็สู้ไม่ได้
คือตามันไม่ได้โฟกัสที่ทะเลหรือท้องฟ้าเลย

ใช่โพสต์ภาพเซตแรกเรียกว่าเป็นการยั่วน้ำลายก่อน
วดแต่แผ่นหลังแบบกรุบกริบนิดหน่อย

น้องก้าวก็เลยจัดให้อีกสักเซตหนึ่งค่ะ

นี่คือถ้าหันมองคนที่บอกว่า
บอกว่าจริงก็ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ

มันก็เป็นครั้งหนึ่งของชีวิตผู้หญิง
จะให้มาลงตอนแบบสภาพร่างกายอ้วนแก่หรืออะไรอย่างนี้เขาก็ไม่อยากลง

ใช่น้องก้าวทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าใครที่กลัวว่าพี่ชาวหวานใจเขาจะว่าไม่ต้องกลัวนะคะ
เพราะพี่เช้าเนี่ยยืนกางร่มให้อยู่ข้างค่ะ
แต่แปลกมากคนที่ห่วงน้องมากเนี่ยก็คือหนุ่มอเล็กซ์เรนเดล
คู่นี้เขาเคยซี้กันมากเคยเล่นละครคู่กันเรื่องคมแฝกจำได้ใช่ไหม
น้องก้าวถึงกับต้องแท็กตามให้พี่เล็กมาสแกนหน่อย
จะได้ไม่เห็นรูปทีหลังคนอื่นเขา
ถึงแม้ว่านุ่มอเล็กซ์เรนเดลจะตกใจที่เห็นน้องก้าวทำทะเลเดือดแบบนี้
แต่เพื่อนในวงการนะคะก็ถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์

เราไม่ต้องเสียเวลามานั่งคิดเลย

ทะเลแล้วเสยอย่างนี้นะคะสรุปผมล้วง
แต่จริงหุ่นแบบไหนก็ใส่บิกินี่ได้
นะถ้าเกิดว่าเราสร้างความมั่นใจให้ตัวเองคุณผู้ชมค่ะ
สร้างความมั่นใจกันตั้งแต่วันนี้ไปเลยชายหาดเจอกัน

กระโจมอกแล้วแหละ